คุณซื้อชาวญี่ปุ่นที่ถูกคาดการณ์ว่าคนนี้แหละจะมาเป็นกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่ค่ะ
ซึ่งถูกคาดหมายค่ะว่าเตรียมที่จะรับงานกุญสือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ
ส่วนวันนี้จะไปชมเกมอีกหนึ่งคู่ค่ะโดยคาดการณ์ว่าจะเป็นจะมีการเปิดตัวกับทีมชาติไทยในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
ขยับจากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ส่วนเชียงใหม่มี สิบสาม คะแนนหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายแทนค่ะ